พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย
ให้เลื่อนพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครและถวายผ้าพระกฐินครับ
โดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เป็นวันที่สิบสองธันวาคมนี้ครับ
ในเวลาเดิมคือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ตามที่รัฐบาลได้ประกาศและเชิญชวนให้ประชาชนได้เข้าร่วม
ในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร

โดยขบวนพระยุหายาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ สองพันห้าร้อย
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้
ซึ่งหลังจากซ้อมย่อยไปสิบครั้งและซ้อมใหญ่เสมือนจริง
ที่ประชุมมีข้อสรุปตรงกันว่า
หากยังมีพระราชพิธีตามกำหนดเวลาเดิม
จะมีอุปสรรคเกี่ยวข้องกับสภาพน้ำดินฟ้าอากาศ
รวมถึงไม่สามารถรักษากระบวนแบบแผนและความสวยงามเอาไว้ได้

นำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองทุลีพระบาท
ขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย
เลื่อนกำหนดวันพระราชวิธีออกไป
และทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้กำหนดวันพระราชพิธี
เป็นวันพระราชบดีที่สิบสองธันวาคมนี้
ในเวลาเดิมคือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ขบวนยังจะเป็นอย่างเดิมคือเป็นพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่ ใช้ขบวนเรือ ห้าสิบสอง ลำเสด็จพระราชดำ
เนิน แต่ให้เลื่อนก

ไปทั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องของ
กระแสน้ำที่จะ
และเมื่อซ้อมใหญ่หนึ่งครั้ง
วันนี้ซ้อมย่อยสิบครั้ง
ในเวลาที่ผ่านมาเห็นว่าจะ

อมใหญ่ยังคงดำเนินเกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่า
งดงามสมพระเกียรติมากๆสำหรับ

แรกของขบวนพยุหยาตราทางชลมาก

พิธีบรมราชาพิเศษค่ะ

นาฬิกาสามสิบนาทีคณะกรรม

เรือพระราชพิธีหรือคอตร.
ได้จัดให้มีการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งแรก

สองธันวาคมนี้ โดยขบวนพยุหยาตรา
ทางชลมากจะเคลื่อนไปตามลำ

สามจุดสาม กิโลเมตร การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระ

ทางชลมากเนื่องในพระราชพิธีบรม

องพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นพระราชพิธี
เบื้องปลายได้จัดรูปขบวนตามโบราณ
ราชประเพณีคือมีสี่สายหากนับ
รวมสายพระราชยานซึ่งเป็นสายกลาง
ก็จะเป็นห้าสายใช้เรือพระราชพิธีรวม
ทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ ความยาวขบ
เรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร กว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำ
ลังพลฝีพาย สองพันสองร้อย นาย ในริ้วขบ
วนสายพระราชยานมีเรือพระที่นั่ง
ทั้งหมดสี่ลำโดยมีเรือพระที่นั่งอนันต
นาคาราชเป็นเรือทรงพระพุทธ
รูปสำคัญ เรือพระที่นั่งสุ

ทับ เรือพระที่นั่ง

สำรองและเรือพระที่นั่ง
อเนกชาติพุทธิภุชงเป็นเรือพลับ
พลา ตลอดเส้นทางการเสด็จริม
สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามีประ

เจ้าอยู่หัวด้านข้างโรงพยาบาล

มาชมการฝึกซ้อมต่างก็รู้สึกประทับ
ใจ วิจิตรการตามาก

เราแบบโอ้โหความยิ่งใหญ่

นอกจากนี้ที่บริเวณท่าน้ำวรคังโคสิตารามวรมหาวิหาร
ยังคงเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาชมการฝึกซ้อม
พร้อมบันทึกภาพความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีเก็บเอาไว้
เนื่องจากมีพื้นที่ติดริมน้ำเป็นลานกว้าง
และอยู่ใกล้กับท่าราชวรดิตซึ่งเป็นจุดเทียบเรือ
หนึ่งในฝีพายประจำเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เล่าให้ฟังด้วยความภาคภูมิใจว่า
กำลังพลฝีภายเรือพระราชพิธี ห้าสิบสอง ลำ
ในส่วนของกองทัพเรือทั้งหมด สองพันสองร้อย นาย
ทุ่มเทฝึกซ้อมยาวนาน แปดถึงเก้า เดือน
นายเริ่มจากไม่เป็นอะไรเลย
โดยระหว่างฝึกซ้อมก็ได้ให้กำลังใจกันและกัน

การบอกเล่าประวัติของเรือพระราชพิธีที่มีความสำคัญมาแต่โบราณ
สร้างให้เขาเกิดความภาคภูมิใจนะครับ
บอกความสำคัญของเรือที่เขาได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ว่าเรือลำที่เขารับผิดชอบเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ

แล้วก็พาเขาไปดูเรือจริงในช่วงแรกที่เขาเข้ามา

เขาก็เลยอยากที่จะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้
ก็จะมีใจในการปฏิบัติอย่างเต็มร้อยนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเขาก็จะทำเต็มที่ครับ สำหรับ
การฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองที่กำลังพลประจำเรือทุกนายจะใส่เครื่องแต่งกายตามโบราณราชประเพณีจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ